คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่เมื่อคืนนี้
ไปพบศพของครูสาววัยยี่สิบเก้าปี
และสภาพศพของครูสาวคนนี้เนี่ย
ถูกแทงแบบที่หน้าที่ตัวกระหน่ำแทงเหมือนกับแทงซ้ำซ้ำซ้ำจุดเดิมอะ
เป็นร้อยแผลจนนับแผลไม่ถ้วนนะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะคนก่อเหตุมอบตัวและรับสารภาพแล้ว
คนก่อเหตุก็เป็นครูเป็นครูผู้ชายคาดว่าเป็นอดีตแฟนของผู้ตาย
เขาก็รับสารภาพว่าเขาเป็นคนก่อเหตุนี้นะคะ
ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์นี้กันนะคะนายนัทพัฒน์สมคิดอายุยี่สิบหกปีหรือครูแชมป์
ข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอระโนธจังหวัดสงขลามอบตัวค่ะว่าเป็นคนก่อเหตุค่ะ
เป็นคนแทงนางสาวสุนทรีสมุทรรัฐหรือครูอุอายุยี่สิบเก้าปี
ครูสอนวิชาภาษาไทยสอนนักเรียนชั้นปหนึ่งโรงเรียนเอกชนในพื้นที่นี่แหละค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าครูอุเนี่ยเสียชีวิตคารถเก๋งริมถนนสายเกาะแต้วสามกองอำเภอเมืองสงขลา
และศพของครูอุเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถูกแทงที่ตัวที่หน้า
ถูกแทงแบบซ้ำซ้ำซ้ำจุดเดิมจนเป็นแผลเวอะหวะเป็นร้อยร้อยแผล
เหมือนกับโอ้โหคนฆ่าต้องโกรธต้องแค้นแบบรุนแรงมากเนี่ยค่ะผู้ตายแล้วจุดเกิดเหตุมีรอยเลือด
ไหลเป็นจุดจุดจุดริมถนนน่ะนะคะแต่ไม่พบอาวุธที่ก่อเหตุ
รถเก๋งคันนี้ก็เป็นของครูอุผู้ตายอะนะคะที่เบาะนั่งคนขับมีรองเท้าของผู้หญิงวางอยู่
ส่วนครูแชมป์ที่ไปมอบตัวที่บอกว่าเป็นคนก่อเหตุเนี่ยค่ะเขามอบตัวว่าเขาก่อเหตุจริงแต่ไม่ยอมบอก
ว่าก่อเหตุเพราะอะไรคนนี้นะคะรู้แต่ว่าเป็นอดีตแฟนของผู้ตายแต่เลิกกันไปแล้ว
ลักษณะคล้ายกับมาง้อขอคืนดีแล้วผู้ตายไม่ยอมคืนดีด้วย
แล้วก็ไปแทงเขาอย่างนั้น ถูก แล้วก็เป็นครูทั้งคู่ด้วยนะ
สาเหตุคาดว่าเป็นแบบนี้นะคะคือทั้งคู่น่าจะนัดเคลียร์ปัญหากัน
แล้วก็ให้ครูอุฝ่ายหญิงเป็นคนขับรถระหว่างทางอาจจะคุยกันไม่ลงตัว
จอดรถแล้วก็คุยกันก็ยังคุยกันไม่ลงตัว
คาดว่ามันอาจจะบานปลายถึงขั้นทะเลาะกัน ครูแชมป์ฝ่ายชายเนี่ยค่ะ
ก็เลยเอามีดแทงฝ่ายหญิงแต่คาดว่าฝ่ายหญิงพยายามจะเปิดประตูรถหนี
เพราะว่ามีรอยเลือดนะคะคุณผู้ชมหยดอยู่รอบรถเลยนะ
แต่ครูแชมป์ลงจากรถ ตามไปแทงครูอุซ้ำ
คือแทงซ้ำซ้ำจุดเดิม จนครูอุเสียชีวิต
แล้วก็ลากศพอุ้มศพไปวางไว้ในรถค่ะ ครับ
แล้วก็หลบหนีไปคาดว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ส่วนญาติที่พาครูแชมป์ไปมอบตัวก็ขอความร่วมมือกับสื่อบอกว่า
ไม่ถ่ายภาพได้ไหมครูแชมป์กำลังเครียด
แล้วก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยเราก็เลยได้ภาพมาประมาณเนี้ย
คุณผู้ชมแต่หลังจากเข้ามอบตัวเนี่ยนะ
ตำรวจก็คุมตัวครูแชมป์ไปตรวจคนที่จุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่งนะคะ
เพราะว่ายังไม่เจอมีดไงฮะมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
ก็เป็นของกลางในการก่อเหตุก็เลยต้องไปหาอีกรอบหนึ่ง
ครูแชมป์บอกกับตำรวจว่าทิ้งไว้ในป่าข้างทาง
แต่จากการตรวจค้นก็ยังไม่เจอตำรวจก็เลยพาไปที่บ้านค่ะ
ไปหาเสื้อผ้าที่ครูแชมป์ใส่ในการก่อเหตุเนี่ย
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีนะคะ
ตำรวจบอกว่าต้องแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาข้อหานักเลย
ส่วนรถคันเกิดเหตุก็อยู่ที่สพเมืองสงขลานะคะ
เจ้าหน้าที่จากศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าก็ต้องไปเก็บหลักฐานในรถอีกครั้งหนึ่ง
หาลายนิ้วมือแฝงวัตถุพยานอื่นที่อยู่ในรถ
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี
ส่วนร่างของครูอุผู้ตายเนี่ยค่ะก็บำเพ็ญกุศลที่อำเภอระโนธ
แม่ของครูอุผู้ตายร้องไห้จนเป็นลมค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่บอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ไม่กล้าไปดูหน้าลูกสาวตอนที่รดน้ำศพเลยด้วยซ้ำอะ ครับ

คุณพ่อสุนทรสมุทรรัฐอายุห้าสิบปี
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าพ่อมีลูกสี่คน

มีน้องชายอีกสามคน
ถูกแทงตายไปเมื่อเก้าปีก่อนคนหนึ่ง
ตอนนี้ครูอุเรียนต่อปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยทักษิณ
และครูอุก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะคะ
ทำงานหาเงินส่งน้องชายอีกสองคนให้เรียนหนังสือ
รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่บ้านทั้งหมด
ช่วงที่เงินเดือนของครูอุออกเนี่ย
ครูอุเอาให้ครอบครัวหมดเลยอะแทบจะไม่มีเงินติดตัวใช้จ่ายเลยอะค่ะ
ส่วนตัวคนที่ก่อเหตุพ่อบอกว่าไม่รู้จัก
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกสาวมีแฟน ลูกสาวไม่เคยพูดเลย
พ่อยังเคยแซวลูกสาวเลยว่าอายุเยอะแล้วทำไมไม่หาแฟนสักที
ลูกสาวตอบพ่อว่าก็ตอนนี้ครอบครัวยังลำบากอยู่
อยากให้น้องชายทั้งสองคนเรียนจบก่อน
ขอให้พ่อกับแม่อยู่อย่างสบายก่อนแล้วค่อยมีแฟน
ไม่พร้อม เรายังลำบากอยู่ ให้ให้พ่อสบายมากกว่านี้ก่อนพ่อไม่ต้องไปทำงานมันไม่ใช่คนอะ การที่ว่าเราไปทำขนเราเราแทงเป็นร้อยนี่ไม่ใช่ แค่มันเราบันดาลโทสะสักทีสองทีแค่นั้นก็พอแล้ว
อย่างเราเป็นผู้ชายกำลังเรามีเยอะผู้หญิงจะได้เท่ายังไง

ไม่อยากขวางอะไรนะเพราะการกระทำของเขา มันพอรับไม่ได้อะ
มันเกินไปถ้าพี่อยู่ข้างบอกพี่อุ๊ ถ้าพี่อยู่ข้างพ่อบอก
อยู่ให้สบายนะเดี๋ยวครอบครัวพ่อจะดูแลเองหมด
ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องไม่ต้องแบบมาเป็นห่วงน้อง
พ่อก็ทำใจไม่ได้นะครับ
ทีมข่าวเราได้ไปเจอไปสอบถามเพื่อนร่วมงานของผู้ก่อเหตุก็ก็ทราบนะครับ
ผู้ก่อเหตุนั้นจริงแล้วปกติเป็นคนนิ่งเรียบร้อยทำงานเก่ง
ขยันก็ไม่คิดเลยว่าจะมาก่อเหตุสะเทือนขวัญสะเทือนใจคนมากขนาดนี้
อีกหนึ่งคนที่นักข่าวของเราไปเจอนะฮะเป็นญาติของครูแชมป์ผู้ก่อเหตุ
บอกว่าครูแชมป์เนี่ยเป็นคนจังหวัดนครนายก หลังจากสอบบรรจุครูได้ก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่อำเภอระโนดสงขลา
จริงแล้วเนี่ยแชมป์เป็นคนนิสัยดีมากนะแต่สองเดือนหลังมาเนี่ย เริ่มมีปัญหาส่วนตัวบางอย่าง
ดูเริ่มมีความกังวลบางครั้งพูดคนเดียวหรือว่าก็เดินแบบแคะเล็บตัวเองอะครับ
เหมือนใจจดใจจ่ออยู่กับอะไรบางอย่างก็ไม่ทราบจนเธอเนี่ยโทรไปปรึกษาพ่อแม่ของแชมป์
อยากจะพาแชมป์ไปพบจิตแพทย์เลยนะส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ทราบเลยว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
หลังจากผู้ก่อเหตุลงมือฆ่าผู้ตายไปแล้วก็กลับไปที่บ้านนะแชมป์กลับมาที่บ้าน
เธอก็เจอแชมป์ในวันนั้นเห็นว่าเอ๊ะหลานอาการแปลกพูดจาไม่รู้เรื่อง
จนกระทั่งมีสายโทรศัพท์เข้ามามีคนโทรบอกว่าหลานชายคุณฆ่าคนตาย
ตกใจมากพาหลานไปมอบตัวด้วยตัวเองเลยครับ ตลอดเวลาที่เดินทางไปพาหลานไปมอบตัวนะ
หลานเหมือนคนสติหลุดไปแล้วฮะแชมป์สติหลุดนะฮะหลับตานั่งรถตลอดทาง
เธอก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือไม่พูดกับแชมป์เลยนะฮะ
อีกหนึ่งคนคือนางสุนีแสงดีอายุหกสิบห้าปีเป็นผู้ปกครองของเด็กนะฮะ
โรงเรียนที่คุณครูอุเนี่ยสอนอยู่บอกว่า ฝั่งครูอุเนี่ย ครูอุเนี่ยเป็นคนน่ารัก
อัธยาศัยก็ดีเป็นที่รักของนักเรียนทุกคนเลยนะฮะ
จากว่าครูอู๊ดเป็นคนที่ดูแลนักเรียนดีมาก
ทำให้ผู้ปกครองที่พาลูกมาเรียนที่นี่สบายใจ
เพราะนักเรียนคนไหนมีปัญหาไม่เข้าไปสอนคุณครูอู๋ก็จะ
นัดไปสอนนอกเวลาให้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับ
ลูกเหมือนเด็กคนไหนที่ว่าไม่สนใจการเรียน
เรียนอ่อนกว่าเพื่อนหน่อยนึงแบบนั้นแกจะเรียกมาสอนหลังเลิกเรียน
แกจะมาติวให้หลังเลิกเรียนน่ารักมากอะ

คือเป็นครูที่ดีคนหนึ่ง
ใช่เสียดายเสียดายเสียดายมาก
ส่วนตัวครูแชมป์ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำ

ครูแชมป์บอกแค่ว่ารับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
แต่อย่างอื่นไม่บอกเลยคือเหมือนกับเครียดมากอะค่ะ

ก็จะค่อยสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมต่อไป
แต่ตำรวจยังไม่ได้บอกนะว่าครูแชมป์ตกลงป่วยโรคซึมเศร้า
มีอาการทางจิตทางประสาทหรือเปล่า